คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะรับบทเป็นนักข่าวสายการเมือง
ตอนนี้อยู่ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะมารอนายกนะคะ
ข่าวที่จะทำวันนี้คือข่าวตัวเลข
เป็นตัวเลขทะเบียนรถนายกนี่แหละแต่ตอนนี้ยังไม่มาเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศก่อนนะคะ
โดยเฉพาะตอนนี้มีความเป็นห่วงค่ะภาคเหนือ
ชาวบ้านที่อยู่ในภาคเหนือประชาชนที่อยู่ในภาคเหนือตอนนี้นะคะ
ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความสลับกันระหว่างฝนแล้วก็ความหนาวด้วยเนี่ยนะคะ

ภาพถ่ายดาวเทียมณเวลานี้นะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จะเห็นว่าประเทศไทยเมฆไม่ค่อยมีเลยค่ะ
แดดตอนเช้าเนี่ยมาแต่ให้ระวังฝนในช่วงบ่ายๆหน่อยนะคะ
และที่บอกเมื่อสักครู่ไปฝนสลับหนาวคืออะไร
สลับหนาวคือตอนนี้นะคะมีหย่อมฝน
อยู่ที่แถวจังหวัดเชียงรายพยาวแล้วก็น่านนะคะ
แต่ทีนี้มันบวกกับลมหนาวมาจากประเทศจีน
เขามาแล้วนะคุณผู้ชมมาบวกกันสองอย่างเนี่ยค่ะ
สังเกตได้อย่างไรว่าตอนนี้หนาวแล้วตอนเช้าค่ะ
เหนือรวมถึงภาคอีสานตอนบนหนาวแล้วนะ
กรุงเทพบางทีตอนเช้าเช้านี้ก็มีหมอกลงนั่นแหละค่ะ
คือสัญญาณของอากาศหนาวที่เขาจะมานะคะ
ส่วนฝนค่ะตรวจสอบกันต่อนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะช่วงเช้าจะแดดดีมาก

แต่พอผ่านเที่ยงไปพอบ่ายโมงปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะ
ฝนเริ่มมาแล้วนะคะคือเริ่มที่ภาคเหนือก่อนเลย
หลังจากนั้นลามไปทั้งประเทศค่ะ
แต่เน้นวันนี้ที่ภาคใต้ด้วยนะคะจะเห็นไหมคะ
แถบสีเหลืองนั่นมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดฝนค่อนข้างสูง
ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะจะเป็นฝนคล้ายเมื่อวานเลย
ก็คือช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำนั่นเองนะคะ
นี่ค่ะแผนที่นี้ให้คุณผู้ชมดูเป็นแผนที่จากวินดี้นะคะ
หลายคนเป็นห่วงว่าเขาจะพัฒนาตัวขึ้นมาเป็นพายุไหม
จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรนะคะ
วันที่หกถึงวันที่สิบเราจะต้องติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำนี้อีกครั้ง
ว่าเขาจะพัดขึ้นเหนือไหมจะเข้าเวียดนามไหม

เขาส่งผลกระทบอาจจะทำให้เกิดฝนเพิ่มเติมในประเทศไทยได้อย่างแน่นอนนะคะ

คุณผู้ชมค่ะคลื่นตอนนี้นะคะในทะเลอันดามันค่อนข้างสูง
แต่ว่าอ่าวไทยค่อนข้างสงบนะคะ
การตรวจสอบสถานการณ์น้ำเรายังคงตรวจสอบให้อย่างต่อเนื่อง
ที่จังหวัดอ่างทองตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกตรวจสอบทุกวันนะคะ
และยังคงจะต้องย้ำเตือนค่ะ
ประชาชนที่อาศัยอยู่ในริมฝั่งเก็บของขึ้นสู่ที่สูงได้เลยนะคะ
เพราะว่าเนี่ยค่ะนี่เป็นภาพจากอ่างทอง
ปริมาณน้ำเห็นไหมครับปริ่มมากเต็มที่แล้ว
ความสูงเนี่ยไม่เกินหนึ่งเมตรแล้วค่ะจะล้นพนังกั้นน้ำ
จุดนี้คือหน้าเทศบาลเมืองอ่างทอง
ป้องกันริมแม่น้ำป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ย
ไหลเข้าท่วมคือพื้นที่เขตเศรษฐกิจนะคะ
ส่วนที่สุโขทัยแม้ว่าฝนจะทิ้งช่วงหลายวัน
แต่เพื่อหลายพื้นที่น้ำยังสูงอยู่เลยค่ะ
ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองยังวิกฤตนะคะ
ชาวบ้านใช้ชีวิตอยู่กับน้ำสูงประมาณเมตรครึ่ง
อยู่แบบนี้เป็นสัปดาห์ค่ะต้องเดินลุยน้ำ
ระดับนี้ประมาณอกนะคะเข้าออกเข้าออกแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าน้ำมันไหลไปท่วมนาข้าว

พอรุงข้าวจมน้ำมันก็เริ่มเน่า

เข้ามาช่วยดูแลหน่อยค่ะ
อีกสักครั้งนะคะสำหรับพื้นที่ไหนนะคะ

แล้วเขาไม่ได้ทำพนังคอนกรีตกั้นนะคะ
เก็บของขึ้นสู่ที่สูงได้เลยนะคะ
ส่วนดิฉันตอนนี้ค่ะยังคงรอนายกต่อไปนะคะ
สงสัยว่าจะเปลี่ยนคันหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงนะ
ไม่เห็นมาเลยนะคะ